คางคกกันบ้างคางคกตัวนี้มันแปลกนะ
มันทำหน้าคล้ายคุณชนะเหมือนกัน
แต่มันเหมือนจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับคนอย่างเราอะค่ะ
ยังไง

ข้างในนี่ อืมอืม
อะไรให้ช่วยอะไรอะปากเธอเป็นอะไรอะ

ผมว่าเขาต้องช่วยให้ช่วยรักษานะ

คางทูมใช่ไหมเออคางทูมไม่คางทูมก็ขอให้พอก
อาการมันอยู่แถวคอใต้ปากตรงนั้น
เอาเข็มเจาะนี่มันจะพองลมมันจะได้ออกมาไหม

สีมันก็ว่าแปลกเหมือนกันนะ มันออกทองทองนะน้องใบตองเนาะ แปลกนะ ทองทองเขียวๆเนอะ
ที่เราเห็นออกน้ำตาลน้ำตาลดำอะค่ะ
คือคางคกตัวนี้คุณอุดมลักษณ์แสงบัว
เขาบอกว่าสองคืนก่อนไปบ้านน้าสาว
เดี๋ยวบ้านน้าสาวอยู่ที่ไหนเดี๋ยวบอกทีหลังนะ
บ้านน้าสาวเนี่ยไปถึงปุ๊บนะตอนนั้นเขากำลังจะกลับแล้ว
ไปเจอคางคกสีเหลืองทองตัวนี้เฮ้ยมันเชื่องฮะ
มันเชื่องมันกระโดดมันกระโดดมา
เขาเลยแบบเออมันดูแปลกมันดูเข้าหาคนอะ
คุณอุดมลักษณ์ไม่กลัวคางคกเลยจับมันไว้ค่ะ
จับมันไว้จับเบาจับที่คอมันแบบนี้คือกลัวว่ามันจะหนีไป
แต่คางคกมันเหมือนมีอาการตกใจอะไรบางอย่างสังเกตที่คอมันโป่งขึ้นเรื่อย
คุณเคยได้ยินเรื่องอึงอ่างพองลมไหมเหมือนกัน
ไอ้คางคกตัวนี้มันก็เลยพองคางมันพองตัวมันป่องออกมาแบบนี้
เหมือนกับจะสื่อสารอะไรบางอย่างให้คุณอุดมลักษณ์ได้ทราบ
บางครั้งนะยกขาขึ้นมาเห็นไหมยกมือยกขาขึ้นมาเหมือนจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้วคุณอุดมรักก็ถามทำไมต้องการให้ช่วยอะไรบอกมาสิ
ก็พยายามถามไปแบบนี้ค่ะ งง ไปหมด เลยตอนนี้ไม่รู้ ว่าคางคกตัวนี้ต้องการอะไรให้ช่วยอะไรนี่ให้ช่วยอะไรนี่ หืม
ลองถ้ามันพูดว่ามันต้องการอะไรคุณจะอยู่ไหม
ไม่ค่ะ คือมันเขาพูดไม่ได้หรอกค่ะ

หลายคนที่อยู่ที่บ้านน้าก็ลองมาวิเคราะห์ดู
ก็บอกว่ามันอาจจะมาให้โชคให้ลาบก็ได้นะ
การแสดงอาการแบบนี้มันอาจจะให้โชคให้ลาบก็ได้
แต่พอลองสื่อสารไปสักพักนึงแล้วไม่ได้อะไรค่ะ
ก็เลยก็เลยปล่อยมันไปเลย ปล่อยมันไปดีกว่านะ
แต่พอเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านของน้าสาวรู้ข่าวว่า
คางคกสีทองมาเหรอแล้วเหมือนทำท่งทำท่าทำท่าทาง

ก็ใช่ไงเดี๋ยวนี้ดูนิ้วคางคกเหรอเนี่ย

อะไรอะแล้วเขาเขาตีความยังไงวะคุณชิสา

ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันให้ไปบ้านบ้านน้าสาวเองเลย
ดิฉันบอกบ้านเลขที่ตอนนี้ก็แล้วกันบ้านน้าสาวเนี่ยอยู่บ้านเลขที่สองสามหกนะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูน สตูน
บอกมาเท่านี้แหละแล้วแต่ใครจะไปตามเอาเองว่า
ตกลงแล้วคางคกมันจะสื่อสารอะไร
มันอาจจะเป็นสัญชาติยานของมันไงเวลาเจออะไรที่มันคิดว่าเป็นศัตรู

แล้วมันจะพ่นยางนะคุณมันมียางใช่ไหมคังคกมียางใช่ไหม

แต่คุณชนะไม่มียางเลยนะที่หน้าคุณก็ไม่มียางเลยนะ

เพราะว่าคุณเป็นคนแบบนี้ไงเขาถึงชอบ